เอามาต่อกันที่สาวสวยกันบ้างดีกว่านะด้านหลังเนี่ยค่ะ
ทัวร์ลงสาวขี้อวดนะบอกเลยว่าเป่าจนประหลอดแตก
แต่แปลกแฮะตำรวจไม่เห็นจับว่ะ เออนี่แหละค่ะ
เลยกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาภาพเนี่ยเบลอหน้าเอาไว้
แต่เชื่อว่าหลายคนน่าจะเห็นหน้าค่าตาของเธอแล้วล่ะ
เลยสวยเลยเพราะว่าเธอเป็นพิตตี้สาวคนหนึ่ง
เธอโพสต์เอาไว้บอกว่าก่อนอื่นขอขอบคุณร้านนะแล้วก็ขอบคุณพี่ดีเจ
พ่อรูปหล่อที่หางานดีให้แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่าน
แต่มันมีช็อตหนึ่งคุณผู้ชมเขาบอกว่าขอบคุณพี่ตำรวจที่ตั้งด่านแล้วไม่จับ
หนูเมาเป่าจนประหลอดแตกแต่พี่ก็ปล่อยผ่านไอ้ตรงเนี้ยคุณผู้ชม
โอ้โห งานเข้าเต็มๆค่ะเขาบอกว่าเขาเข้าใจนะว่าหนูทำงาน
แต่ก็คงไม่รอดทุกด่านขอบคุณตัวเองด้วยที่ไม่ว่าจะเมาแค่ไหน
ก็พาตัวเองขับรถไปทั่วทุกที่ทุกแห่งกลับถึงบ้านปลอดภัย
แม้ว่าบางครั้งจะเมาจนจำไม่ได้ว่าเฮ้ยกลับมาถึงห้องได้ยังไง
ขอบคุณร่างกายขอบคุณความสตรองของตัวเองต่างนานแล้วก็กู๊ดไนท์ไปคุณผู้ชม
ก็ถ้ามันไม่มีข้อความตรงของคุณตำรวจดราม่าก็จะไม่เกิด
ช็อตนี้แหละนะคะหลังจากเธอโพสต์ค่ะไม่ต้องพูดถึงเลยแน่นอน
ทั้งคนรู้จักคนไม่รู้จักเข้าไปสอบถามบอกว่าด่านไหนอะ
เธอก็กลับมาตอบใต้โพสต์ด้วยนะคะบอกว่าด่านรามอินทาจ้ะพ่อ
นี่บอกพี่กัดเรียบร้อยเลยนะคะขณะที่คอมเมนต์ก็บอกว่า
หาเรื่องให้ตำรวจแท้เลยหลังจากนั้นโพสต์นี้เธอก็ปิดซ่อนไว้ค่ะ
สาวคนนี้เป็นใครเราไปตรวจสอบดูในอินสตราแกรมของเธอ
กำลังได้รับความสนใจเลยคนติดตามเธอเยอะนะ

ย้อนกลับมาที่ย่านเกษตรนวมินแล้วก็พระรามห้าด้วย
ทีมข่าวสอบถามเรื่องนี้ไปยังพลตำรวจตรีอัธพลอนุสิทธิ์ค่ะ
เป็นผู้บังคับการตำรวจนครบานสอง
ยืนยันว่า สิบสอง เมษายนที่ผ่านมานี่นะ

ไม่มีการตั้งด่านเป่าแอลกอฮอล์แต่อย่างใด

จนกระทั่งต่อมาสาวเจ้าของโพสต์เนี่ย
กลับมาเปิดเฟซบุ๊คใหม่ชี้แจงเพราะว่ากระแสมันร้อนแรงเหลือเกิน
เธอบอกว่าเธอขอโทษที่เธอสื่อสารผิด
รูปและข้อความที่โพสต์ในเฟซบุ๊คของตัวเอง
พิมพ์ตกหล่นไง ตกยังไงอะ
พิมพ์ตกหล่น แต่มัน ยาวนะ ตก ตกหล่นเหรอคะ หลายคนเลยเข้าใจผิด โอ้โห

อ๋ออาจจะเป็นภาพตัดแล้วแบบไม่รู้ว่าด่านนั้นมันตรงไหนหรือเปล่า
อะไรไปบ้างนะคะอย่างแรกคือเธอบอกว่า
วันนั้นมีงานจริงกำลังเดินทางกลับ
แล้วก็มีการดื่มจริงยอมรับแต่ว่าเธอดื่มนิดหน่อย
จะกลับคอนโดพอมาเจอด่านตามที่โพสต์

แต่เธอบอกว่ายังไม่ถึงเกณฑ์ที่ตั้งไว้นะ
จุดนี้แหละเธอบอกว่าเธอโพสต์ตกหล่นไป
คือก่อนหน้านี้เธอเขียนเอาไว้ว่าเมาเป่าจนประหลอดแตก
ที่ปล่อยผ่าน แต่ที่ตกหล่นคือจริงยังไม่ถึงเกณฑ์

แต่เดี๋ยวนะมันแตกต่างกันเยอะเลยนะ

ตำรวจว่ากล่าวตักเตือนเธอมาแล้ว

ก็ไม่ได้คิดว่าจะมีอะไรกลับมาทำงานปกติ
แต่ก็มาเอกใจว่าอ๋อเพราะเธอไม่ได้พิมพ์ให้ชัดเจน
เป่าแล้วไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนดก็เลยกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาค่ะ
คำพูดบางคำเนี่ยโพสต์หยอกล้อไม่ได้นึกถึงผลกระทบที่จะตามมา

ขอโทษทุกคนเพราะอะไรตำรวจเอาพูดตรงๆงานนี้หลายคนบอกว่างานเข้า ใช้คำว่าซวยก็ไม่ผิดนะฮะ ทางด้านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าเรื่องนี้ งานเข้างานเข้า เออ
ดำเนินคดีแน่นอนแต่ขอเวลาตรวจสอบสักระยะหนึ่งก่อน
ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยืนยันนะคะ
ว่าถ้าตำรวจมีการตั้งด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์
แล้วหากว่าตรวจพบว่ามีคนปริมาณแอลกอฮอลเกินมาตรฐาน

ต่อให้สวยแค่ไหนเป็นใครคนดังยังไงท่านบอกก็ไม่ปล่อยแน่
นี่ท่านเอาจริงนะท่านบอกแบบนี้ว่าจะมีความผิดนะคะ
เดี๋ยวจะเรียกพริตตี้สาวคนนี้มาพูดคุยมาสอบถาม
แต่มันก็มีคนตาดีและคนมือไวแคปคอมเมนต์
มีคอมเมนต์หนึ่งเหมือนเป็นหนุ่มเข้าไปแซวเธอว่า
ก็ถ้าใส่ชุดแบบนี้เป็นผมผมก็ปล่อย
ปรากฏว่าเธอเข้าไปตอบคอมเมนต์นี้ด้วยตัวเอง
แล้วเธอตอบว่านี่แหละใช่ค่ะใส่แบบนี้แหละอ้อนจนปล่อย
แล้วมีคนแคปได้ไงคุณ
ครับ สรุป หล่นไหม เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบ

แล้วตกลงด่านมีจริงเปล่า

ที่สำคัญก็ถ้าเกิดเมามากก็อย่าขับ

มันต้องย้อนไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นคือเมาแล้วไม่ขับค่ะ

ผมเชื่อว่าตำรวจเขาก็ไม่อยากโอ้ยมันสงกงสงการเนอะ

ถ้าเมามันก็อันตรายคุณผู้ชมนะฮะ